ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแรมปรี ขอให้รวยขอให้รวย สวัสดีครับ พบกับเราทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแบบนี้
กับรายการที่จะเผยเคล็ดลับการทำเงินใหม่

และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากเศรษฐีรุ่นใหญ่
ดูก่อนรวยก่อนกับรายการเศรษฐี ป้าย แดง เศรษฐี ป้าย แดง
วันนี้ครับเรามีหลากหลายเรื่องราวไอเดียการสร้างรายได้มาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ
และเรื่องแรกครับจะพาไปดูไอเดียการทำเงินจากพันไม้ชนิดหนึ่ง
ที่มีชื่อว่าหม้อข้าวหม้อแกงลิง
เป็นต้นไม้ที่ดักจับพวกแมลงใช่ไหมคะ

คือหนูก็นึกว่ามันคืออะไรหม้อกงหม้อแกงกำลังหิวข้าวเลยค่ะ

เลยเรียกว่าเป็นการต่อยอดจากส่วนเพาะเมล็ดของเขา
นี่แหละครับเป็นยังไงบ้างฮะเห็นไหมคุณ
ที่เขาปลูกไว้ในกระถางแบบนี้นะครับ
มันเป็นพืชหายากที่ใกล้จะศูนย์พันธุ์แล้ว
โดยคุณวรวิทย์ควรคล่องชาวบ้านหมู่ห้าตะบนทุ่งว่าอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูนนะครับ
เขาเล่าว่าเขาเป็นคนที่ชื่นชอบพันไม้พันนี้มากมาก
เริ่มที่จะศึกษาวิธีการเพาะพันธุ์นะครับ
และพอเพาะพันธุ์สำเร็จนะครับก็เลยเปิดเป็นสวนควนคล่องแห่งนี้ขึ้นมา

และกำลังใกล้ศูนย์พันธุ์มาเพาะไว้ให้กับผู้ที่สนใจ
ได้เข้ามาเรียนรู้หรือว่าเข้ามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก็ได้เช่นกันนะครับ
คือให้นำข้าวเหนียวมาแช่น้ำเอาไว้ครับจากนั้นนะครับก็นำไปผึ่งให้หมาด
แล้วนำไปกรอกใส่กระเป๋าของหม้อข้าวหม้อแกงลิง

กรอกให้ได้ประมาณสักครึ่งกลวย
แล้วก็หยอดกะทิผสมเกลือและน้ำตาลสายลงไป
จากนั้นครับนำไปนึ่งให้สุกพอดีนะฮะ
เพียงเท่านี้ครับเราก็จะได้ข้าวเหนียวหม้อข้าวหม้อแกงลิง
ขนมพื้นเมืองแบบโบราณที่หาทานได้ยากมาก
ค่ะ สงสัยแบบนี้เวลาไปไหนมาไหนต้องพกร่มไว้แล้วนะครับ ค่ะ
ครับผม น่าสงสาร อยากเปลี่ยนร่มไหมคะ เออดูสภาพแล้วเปลี่ยนหน่อยก็ดีนะครับ อะไรไม่ได้ ควรเปลี่ยนค่ะ

เพราะว่าวันนี้นะคะเรามีเคล็ดลับ
ที่จะทำให้คุณนั้นสามารถท้าแดดท้าลมท้าฝนได้
เพียงแค่คุณมั่นใจในนวัตกรรมใหม่ของเราทางนี้ค่ะ
คุณแม่เกษรบอกว่าได้มีโอกาสไปเรียนเรื่องของงานฝีมือ
ส่วนใหญ่เขาจะประกอบอาชีพก็คือการทอผ้าขาวม้าขายกัน
คุณแม่ก็เลยมีไอเดียนำความรู้ที่ได้มาต่อยอด
เข้ากับผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีอยู่ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะคะราคาของผ้าขาวม้าก็ไม่ได้สูงอะไรมากมาย
ปกติเขาขายกันอยู่ที่ผืนละประมาณสามสิบบาทถึงสี่สิบบาทใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ขายก็ไม่แพงแล้วของก็เริ่มจะขายไม่ค่อยได้ก็เลยเหลือไงฮะ
คุณแม่บอกว่าโอ้ปิ๊งไอเดียนำผ้าขาวม้าที่มันขายไม่ค่อยได้เนี่ยนะ
มาตัดตัดเย็บให้กลายมาเป็นร่ม
เฮ้ย ร่มจากผ้าขาวม้า จริง ถูกต้อง
แล้วก็เลยให้ลูกชายเนี่ยลองโพสต์หน่อยลูกชายเก่งเรื่องโซเชียล
ชอบเล่นโซเชียลเหมือนพี่ป้องเลยเขาก็ไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊คใช่ไหม
เท่านั้นแหละอุ้ยมีคนกดไลค์สาวกดไลค์เยอะไหมคะ

ก็เลยเอาล่ะรวมกลุ่มกันกับคนในชุมชนซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุนะคะแล้วก็แม่บ้านที่เขาเนี่ยว่างจากการทำนาก็จะมาช่วยกันเนี่ยแหละค่ะทำ ไอเดียบันเจิดมากๆเลยนะคะ
มองดูแล้วเนี่ยมันกันแดดได้ใช่ไหมคะ อืม นี่ มันกันได้
มันยอดมากใช่ไหมคะจอร์จ คืนนี้ผมก็ต้องนอนท่านี้ ผมชอบมากเลย
มันสามารถกันได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเหมือนร่มปกติที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันนี้แหละค่ะ
ที่สำคัญอะไรรู้ไหมคะ ร่มผ้าขาวม้านี้โกอินเตอร์ไกลไปถึงญี่ปุ่นแล้วค่ะ
สุโข เขา ให้ ให้อะไรผมครับ จะบอกว่าให้ ใช่
บ่อยมากมากโอ้นี่เป็นการต่อยอดหาตลาดได้อย่างสุดยอดมากมากครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ
คันละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมโทรไปสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์แปดสามห้าหกสองเก้าหนึ่งสามศูนย์
กลุ่มแม่บ้านทำร่มผ้าขาวม้าจังหวัดกาลสิน
ถ้าคนที่เขาไม่เก่งไม่ถนัดเรื่องการตัดเย็บผ้าล่ะครับพี่เนยครับ
ใช่เขาจะมีวิธีการหารายได้ในช่วงหน้าร้อนนี้อย่างไรบ้างครับ
ไม่ยากเลยค่ะปลูกพืชสิคะแต่บางคนก็กลัวอีกว่าหน้าร้อนแบบนี้นะคะ
พืชจะตายไหมจะเหี่ยวไหมไม่ต้องกังวลเลยค่ะเราต้องเลือกมากขึ้นนิดนึง
ก็คือต้องเลือกพืชที่ทนร้อนทนแรงนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะปลูกพืชอะไร
วันนี้เรามาฝากกันด้วยค่ะพืชที่ควรปลูกแล้วก็ใช้น้ำน้อยนะคะ
อันดับแรกคือพริกขี้หนูนั่นเองนะคะเพราะว่าที่ไหนก็ต้องใช้พริกขี้หนู
ใช่เมนูอาหารไทยของเราใช้พริกอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นพืชผักที่คนนิยมปลูกกันอยู่แล้วด้วยนะคะ
แต่ว่าการปลูกพริกนะคะเราต้องดูแลเอาใจใส่หน่อยนะคะ
เพราะว่าต้องคอยระวังเรื่องโรคเรื่องแมลงนะคะที่จะเข้ามาทำลายได้นะคะ
ทำให้มีต้นทุนการดูแลที่สูงนะคะแต่ว่าราคาพริกค่ะก็ยังดีอยู่นะคะ
อย่างเช่นในเดือนมกราที่ผ่านมานะคะพริกเนี่ยเม็ดละหนึ่งบาท
ใช่แพงตอนนั้นน่ะคือตอนนั้นมีปัญหาเรื่องอากาศหนาวนะคะ
พริกเนี่ยดอกไม่ออกด้วยแล้วก็ช่วงที่แบบภาคใต้มีน้ำท่วมนะคะ
ก็ผลผลิตก็ไม่ค่อยมีด้วยเรียกว่าพริกก็เป็นอีกหนึ่งพืช
ใช่ค่ะที่น่าปลูกเลยทีเดียวนะคะค่ะต่อมาค่ะต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชีใช่ใช้บ่อยเหมือนกันใช้บ่อยใช้เกือบทุกเมนูนะคะ
แล้วก็ผักชีตอนนี้นะคะเป็นที่ต้องการของญี่ปุ่น
เขาบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยชอบทานผักชีนะเพราะว่าเขามีสรรพคุณช่วยระบายท้องได้ดีนะคะ
น้องตองต้องกินเลย ต้องกินผักชีเป็นกะละมังใช่แปดวันแล้วค่ะ นานไปนะ ครับ
ใช่ค่ะยังมีพืชผักอีกก็คือตระกูลกะหล่ำนั่นเองนะคะ
มีคณะกวางตุ้งกะลำปลีผักกัดขาวนะคะเป็นพืชผักนิยมปลูกกันสุดเลยนะคะ
ใช้ได้ตั้งแต่ร้านลาบหมูกระทะชาบูนะคะแล้วก็ใช้ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ
แล้วก็บางสายพันธุ์เนี่ยมีอายุการเก็บเกี่ยวที่สั้นนะคะ
แล้วก็ทนกับความร้อนได้ดีก็แนะนำให้ปลูกกันเลยค่ะ อืมเรียกว่าปลูกง่ายมีรายได้ แจ๋วมากๆครับ ถูก นี่ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการที่เราจะเลือกปลูกอะไร
เราต้องศึกษาหาข้อมูลหาความรู้ในการเพาะปลูกก่อนนะ
เพราะว่าบางทีเราอาจจะได้รู้ว่าเอ๊ะผักชนิดนี้พืชชนิดนี้เนี่ย
ชอบอากาศแบบไหนชอบปริมาณน้ำและชอบร้อนมากน้อยขนาดไหน
รวมไปถึงรู้วิธีในการป้องกันแล้วก็กำจัดเรื่องของแมลงศัตรูพืชด้วย
ก็เพื่อจะเป็นการลดต้นทุนในการผลิตนั่นเองที่สำคัญฮะ
เราต้องศึกษาตลาดด้วย เอาล่ะหลังจากที่เราอัปเดตข่าวคราวไอเดีย
เสริมเพิ่มอาชีพเพิ่มความรวยอะไรต่างกันไปแล้ว

ที่บ้านพี่สองคนเลี้ยงปลาทองไหมคะ

เลี้ยงหมาจริง ไม่ไม่อยากดิ อยากเห็นไหม ไม่คิดเลยว่าพี่ป้องจะเล่นมุกอะไรแบบนี้ หยอก
ที่บอกว่าเลี้ยงปลา

อย่างนี้ค่ะต่อจากนี้เป็นต้นไปนะทุกคนตั้งใจฟังให้ดี
เราเลี้ยงปลาทองแล้วเราจะรวยรวยรวย
วันนี้ไม่ต้องจะพาทุกคนไปดูเทคนิคในการเลี้ยงปลาทองยังไง
ให้ขายได้ตัวละหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
ย

จริงเลยเหรอ ปลาทองไม่น่าสนใจละ

อยากรู้ใช่ไหมว่าเลี้ยงยังไงให้ได้หนึ่งหมื่นบาทนะคะ

วันนี้ใบตองก็เลยมีเทคนิคการเลี้ยงปลาทองขายยังไงให้ได้ตัวละหนึ่งหมื่นบาท

ราคาที่เราขายเนี่ยสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ตัว สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาท
สวัสดีครับผมตั๊กนะครับสุรชัยสันโสภานะครับ
ก็ตั้งแต่ที่เลี้ยงมาเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นฟาร์มเนี่ย
ศึกษามาประมาณ หกเจ็ด ปีครับ
การเริ่มต้นเลี้ยงของผมตัวแรกเลยก็คือ
ผมซื้อมาสิบบาทก็เลี้ยงเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยง
เหมือนคนมีเลี้ยงนกเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวทั่วไปเลยครับ
แต่พอเราเริ่มเลี้ยงแล้วเราก็เริ่มที่จะ

ก็มีการเพาะพันธุ์มีการพัฒนาขึ้นมานะครับ

ด้วยปัจจุบันเนี่ยมีเรื่องของโซเชียลต่างๆนะครับ
ลูกค้าก็หลากหลายขึ้นก็มากันทั้งทั่วประเทศนะครับ
กลุ่มเซลล์ต่างๆที่ซื้อปลาไปขายต่างประเทศก็มีนะครับ
ปลาหนึ่งคอกเนี่ยครับไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์

ปลากลุ่มนี้เราจะคัดออกมาเลี้ยงโดยเฉพาะ
หลังจากนั้นคือมันพัฒนาขึ้นได้เยอะ
ก็จะมีกลุ่มคนที่ชอบแล้วก็กล้าที่จะซื้อกลุ่มพวกนี้ขึ้นไป
ราคาปลาหลักหมื่นเนี่ยถือว่าปกติมากในกลุ่มปลากลุ่มนี้ครับ
ตอนนี้ที่ผมเลี้ยงเนี่ยปลาทองเนี่ยมันก็มีอยู่สองสายพันธุ์หลัก
ก็คือกลุ่มฮอนดากับกลุ่มสิงห์หรือเรียกลันชูพวกนี้ครับ
ฮอลันดาเนี่ยผมก็เลือกเลือกที่จะเลี้ยงพวกฮอลันดายักษ์
แล้วก็มีฮอนดาห้าสีแล้วก็เป็นฮอกินยักษ์

ก็คือสิ่งบุ้งผสมแหละครับที่มันตัวใหญ่ขึ้นนะครับ
เกรดที่ผมคัดขึ้นมาเนี่ยก็มีอยู่สี่เกรดนะครับ
เนื่องจากปลาชนิดนี้จัดอยู่ในกลุ่มยีนพันธุกรรมเด่น
เขาก็เลยจะมีขนาดตัวที่โตและสมบูรณ์มาก
ครีบเนี่ยก็จะตั้งตรงไม่พับงอหางตรงดูเป็นธรรมชาติ
มีทวารคู่หรือครีบตรงก้นสองจุดครับ
ส่วนสีของน้องปลาก็ต้องสมดุลทั้งสองข้าง

ที่สำคัญครับปลาเกรดนี้จะมีภูมิคุ้มกันสูง
และอายุจะยืนยาวเป็นพิเศษ
ซึ่งปลาเกร็ดนี้จัดอยู่ในกลุ่มที่หายากมากเลยล่ะครับ
ในหนึ่งข้อจะมีไม่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ
เทคนิคในการเลี้ยงปลาเกรด สามเอ นะครับก็
หลังจากที่เราคัดได้ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย
พื้นที่ต้องกว้างพื้นที่ต้องใหญ่อย่าเลี้ยงหนาแน่น
เทคนิคการขุนปลาทองให้แข็งแรงพันดีคือใช้ไข่ตุ๋น
ฟังไม่ผิดหรอกครับไข่ตุ๋นที่พวกเรากินกันนี่แหละครับ
เราใช้ไข่ตุ๋นนะครับเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะครับ
ไข่ตุ๋นแล้วก็ใส่แค่เกลืออย่างเดียวนะครับ
การช่วยให้ปลาเนี่ยย่อยง่ายขึ้นแล้วก็ให้ปลาสบายตัวเวลากินอาหารเนี่ย
ก็คือเราต้องใส่เกลือเกลือสมุดเข้าไปด้วยนะครับ
อัตราส่วนที่เราใช้ทั่วไปก็เหมือนเราตุ๋นให้คนกินนะครับให้นิ่มๆหน่อย
อาหารเม็ดที่ฟาร์มของเราเนี่ยก็คือเราก็จะผสมผลิตขึ้นมาเองนะครับ
ปลาทองเนี่ยมันก็จะมีโรคหลักๆของเขาอยู่เลยนะครับก็จะ

มาโรคที่เป็นแบบภายนอกพวกนี้ก็จะเป็นพวกปรสิตแล้วก็สองก็คือโรคขี้เปื่อยหางเปื่อยเหงือกเปื่อยพวกนี้ครับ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

หารสองวัน จากเลี้ยงเพื่อดูเล่นสวยงาม จนตอนนี้กลายเป็นอาชีพหลักที่ทำ
เงินทำรายได้ให้เป็นก่อเป็นกรรม
แบบนี้ใครอยากเลี้ยงปลาทองเป็นอาชีพหลัก
แบบพี่ตั๊กเขาก็ไม่ห่วงความรู้กันนะครับ
เราจัดอบรมอยู่เป็นประจำนะครับ
มารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง
แปดหกเจ็ด สี่เจ็ดสามแปด น้องๆนักศึกษาหรือ
ว่าคนที่จะมาทำงานวิจัย

เรายินดีให้ข้อมูลนะครับ เลี้ยง
ทองขายไม่ยากดูเป็นไอเดีย
ได้ทำขายก็รวย

เลิกแล้วไอ้โป้งแป้งอะไรที่บอกกิจการเจริญพวก
วบ เฮ้ยเจริญรุ่งเรือง เจริญรุ่ง

ดีมากออเดอร์ล้นแต่ว่านี่คืออาชีพเสริมของแม่
อาชีพเสริมค่ะโอ้โหอาชีพเสริมทำทุกอย่างเลยนะคะ
ทำทุกอย่างค่ะ ทำทุกอย่างที่ขาดทุนเลยนะเรา
นี่ขายดี อันนี้ก็ขายดีมาก
บอกนะคะอย่าดูถูกไปนะมะม่วงดองที่เนยพูดถึงนะคะ
เป็นร้อยร้อยล้านเลยนะคะ ใช่แล้ว
ครับกับวันนี้นะฮะสูตรลับความอร่อยของเรานะฮะ
ที่วันนี้เราส่งตรงมาจากรุ่มแม่น้ำบางปะกงจังหวัดฉัดเชิงเศร้า
กับมะม่วงวรพรผู้ผลิตผลไม้แปรรูปอันดับหนึ่งของเมืองไทย

ผู้พลิกโฉมจากของกินพื้นบ้าน
เป็นอาหารสำเร็จรูปพร้อมทาน
จัดเสิร์ฟความอร่อยของผลไม้เมืองร้อนในรูปแบบผลไม้ดอง แช่อิ่ม จิ้มพริกเกลือ ในแพ็กเกจทันสมัย
โดยมีคุณชัยรัฐโสธรนพบุตรเป็นผู้นำเคล็ดลับความอร่อยจากรุ่นเตี่ยมาสานต่อตำนาน
จากการแปรรูปในครัวเรือนสู่โรงงานขนาดใหญ่บนเนื้อที่หลายสิบไร่
เฉพาะปริมาณมะม่วงที่ใช้ในการผลิตจากเดิมที่ใช้มะม่วงในจังหวัดฉะเชิงเซาตามฤดูกาล
ปัจจุบันโรงงานแปรรูปผลไม้แห่งนี้ในแต่ละปีใช้มะม่วงถึง ห้าพัน ตัน
กลายเป็นผู้ผลิตผลไม้แปรรูปอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ลายการผลิตทุกขั้นตอนได้มาตรฐานสากล ตั้งแต่การดองเค็ม การปอก หั่น ดองหวานหรือแช่อิ่ม
ไปจนถึงการบรรจุลงแพ็คเกจที่สวยงาม จนถึงรถขนส่ง ทุกขั้นตอนเกิดขึ้นภายในโรงงานแห่งนี้
จากมะม่วงและผลไม้ธรรมดา

ค้าที่พร้อมส่งไปวางขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ
และยังก้าวไกลถึงขั้นส่งออกไปทั่วโลกทั้งอเมริกา ยุโรป ตะวันออกกลาง และจีนที่เป็นตลาดใหญ่ที่ได้รับความนิยม
และนี่คือตำนานแห่งมะม่วงดองจากสูตรรุ่นเตียสู่อาณาจักรผลไม้ดองในปัจจุบัน
ภายใต้ชื่อวรพร
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับคุณชัยรัฐโสธรนพบุตรนะครับ
เจ้าของธุรกิจโรงงานแปรรูปผลไม้วรพรผู้ผลิตผลไม้แปรรูปอันดับหนึ่งของประเทศไทย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหแขกวันนี้ถูกใจเนยมากค่ะเพราะว่าเนยชอบทานเปรี้ยว
และมะม่วงดองวรพรนี้เนยเป็นลูกค้าที่เซเว่นนะ รสชาติหวานกรอบเค็มมันดีดีค่ะ
แล้วก็อยากรู้มานานแล้วว่ามะม่วงที่ใช้ดองเนี่ยใช้มะม่วงอะไรคะ
สมัยก่อนเริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับเราใช้มะม่วงแก้วแต่มาปัจจุบันเนี่ยมะม่วงแก้วมันมีน้อยนะครับ
แล้วก็ค่อยค่อยหายไปในตลาด ทำไมถึงถึงน้อยครับ
มันเป็นมะม่วงที่ออกครั้งเดียวต่อปี อ๋อปีละหนึ่งครั้งค่ะ
ขณะที่ถ้าเป็นมะม่วงสายพันธุ์ใหม่ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นมะม่วงโชคอนันต์ ตัวนี้ออกตลอดปี ค่ะ
เพราะฉะนั้นชาวสวนจะนิยมปลูกมะม่วงโชคอนันต์มากกว่ามะม่วงแก้วนะครับ
ก็เลยทำให้มะม่วงแก้วค่อยหมดไปจากในตลาดครับ
นะครับวรพรก็เลยเลิกใช้มะม่วงแก้วนะครับมาใช้มะม่วงโชคอนันต์แทนครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมหลายคนอาจจะอยากรู้แล้วว่าเอ๊ะจากผลไม้พื้นบ้านที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดี
มะม่วงเนี่ยนะคะแปรรูปมาเป็นผลไม้ดองและเป็นโรงงานผลไม้แปรรูประดับประเทศได้ยังไง

ครับและเพิ่มเติมนะฮะเราอยู่กับทายาทรุ่นที่สองของวรพรนะฮะ
คุณแชมป์ชัยพรสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
อยากจะถามคุณชัยรัฐหน่อยนะครับเล่าย้อนให้ฟังหน่อยว่าไอ้สูตรผลไม้ดองจากเมืองซัวเถารุ่นเตี่ยเนี่ยฮะ

ต้องบอกว่าคนจีนเนี่ย เป็นคนที่เก่ง นะครับแล้วก็สามารถที่จะเก็บเอาอาหารเนี่ยเอาไว้ใช้นะครับ ค่ะ
ยามที่เขาไม่มีหรือฤดูการที่มันหมดไปแล้ว
เพราะฉะนั้นการกระบวนการดองมันเกิดขึ้นมาเป็นนับเป็นพันปี
พอเตี๋ยเนี่ยที่เขาเยอะอพยพมาจากโซเถาพอมาอยู่ในเมืองไทย
เขาก็เอาความรู้ความสามารถตรงนี้เข้ามาใช้ในเมืองไทย
แล้วที่ฉะเชิงเซาเนี่ยนะครับเราเป็นแหล่งมะม่วง

พอเหลือกินเหลือใช้นะวิธีการที่ดีที่สุดเลยคือเอามาดอง
ก็กลายเป็นมะม่วงดองนะครับเกิดขึ้นมา
เตี๋ยเขาก็เอาในสิ่งที่มันมีอยู่เอามาใช้ประโยชน์
ครับแต่เมื่อฉะเชิงเซามีมะม่วงเยอะก็เอามะม่วงมาทำมันเป็นม่วงดอง
แล้วก็จำหน่ายทั่วฉะเชิงเซาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง

แล้วคุณชัยรัฐเองเนี่ยรับช่วงต่อมาจากยุคของเตี๋ยตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอคะ

เพราะว่าการทำมะม่วงเนี่ยยุคของเตี๋ยผมเนี่ยนะครับไม่ค่อยได้ใช้ลูกจ้างทำเอง

เพราะฉะนั้นเวลาทำมะม่วงดองเนี่ยนะครับมันเหนื่อย

อ๋อเป็นอาจารย์เหรอคะ ครับ
สอนหนังสืออยู่ประมาณสิบปี
แล้วถึงจุดไหนคะที่แบบสิบปีแล้วต้องยอมมาทำละ
ตอนนั้นผมไปสอนอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีราชวศึกษา

ตอนนั้นแม่เขาก็อยากให้ผมกลับบ้าน
ก็มีมีเงินมาจำนวนนึงมาบอกว่า

ให้มาลงทุนทำอะไรก็ได้

อยู่ที่ฉะเชิงเทรามีเงินทุนให้หนึ่งล้านบาท เอาเงินมา

หนึ่งล้านสมัยนั้นเยอะนะคะ

ก็น่าจะเป็นเงินเก็บของเขาทั้งหมดเลยครับ

มผสมกัน

ครับ ในที่สุดก็กลับบ้าน

ตอนนั้นก็ไปศึกษา

แต่เข้าไปซื้อที่ต้องเรียกว่าเป็นป่าชายเลน

ในเงินหนึ่งล้านเนี่ยไปซื้อที่ดินแปดแสน ค่ะ

ไม่มีหลักฐานเพราะเป็นป่าชายเลน

แล้วก็ขายทิ้งนะก็เลิก

ก็ทำไงครับเลี้ยงกุ้งผี

นะไอ้ตัวนอเพียสเนี่ยมันจะเป็นตัวเล็กๆ
คล้ายแมงมุมนะเราซื้อนอเพียสมาเนี่ย
เขาจะขายเป็นล้านล้านละประมาณพันหนึ่ง

ขายได้ตัวละประมาณสิบหกสตางค์

คิดดูแล้วกันครับนะคะถ้าเราเลี้ยงครบสิบหกวัน
แล้วเราขายได้สิบหกสตังค์

เป็นตัวเลขที่สุดยอด ใช่
ฝันครับ เป็นความ เป็นความฝัน

ไหนความฝันของเรา กลับมานั่งคิดใหม่ว่า

นะยี่สิบกว่าวันที่เราต้องล้างบ่อเอง

สลบเลยครับ เรียกว่า เรียกว่า สลบเลย

มีวิธีกรอบกู้กำลังใจกลับมาสู้ใหม่ ใช่
ก็กลับมานั่งคิดตอนนี้มันคล้ายว่าความมั่นใจมันหายไป

อาชีพหนึ่งที่ที่เราเรารู้ทุกอย่าง
เราทำตั้งแต่เด็กก็คือการดองมะม่วง

เข้ามาทำการทดลองดองก็เลยทำให้เราเห็นวิธีการ

เราเห็นมะม่วงเราก็รู้มะม่วงสายพันธุ์อะไร
เห็นมะม่วงก็รู้ว่าไอ้ตัวนี้ดองได้หรือไม่

แต่ว่าเห็นว่าช่วงแรกเริ่มจากดองจากโอ่งก่อนใช่ไหมคะ
จากแปดสิบโอ่งแล้วขยายมายังไงคะ

เวลาที่เราเริ่มต้นเลยในการดองเนี่ย

โอ่งราชบุรี อ่าเนี่ยเพราะว่าไอ้
การที่ดองมะม่วงเนี่ยไม่ได้แปลว่า

ไม่ใช่รสชาติครับคุณภาพของโอ่งเนี่ย

ต้องเป็นโอ่งที่คัดหมายถึงว่าไม่มีตามด

แต่เห็นว่าปีกว่านะคะจากดองโอ่งเนี่ย
กลายมาเป็นทำโรงงานเลยเหรอคะ
ช่วงแรกของโรงงานก็ยังเป็นโอ่งอยู่นะครับ ครับ ค่ะ
ผมมีโอ่งสูงสุดสองพันกว่าใบครับ

โอ่งใบล่างมันแตกทั้งหมดถล่ม

เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าเปลี่ยนจากโอ่งมาเป็นบ่อ ตอน อืม

ไฟเบอร์เพราะว่าซีเมนมันทนไม่ได้ทนน้ำดอง
คุณแชมป์เคยช่วยคุณพ่อดองมะม่วงใส่โอ่งไหมคะ?

ทันอยู่ฮะผมก็เป็นเด็กโตมาในโรงงานครับ

ปฐม ปฐมก็คือไปเฝ้าแล้ว
พอแข็งแรงขึ้นมาหน่อยก็เป็นเด็กเข็นมะม่วง

โอ่งใบหนึ่งเนี้ยค่ะดองมะม่วงได้เยอะน้อยขนาดไหน ร้อยยี่สิบ

กิโล เยอะมาก ก็เยอะ แล้วนะครับ อืม
ผมมีโอ่งสูงสุด สองพัน กว่าใบครับ

ร้อยกว่าตันเอง แล้วทำเยอะขนาดเนี้ยเอาไปขายที่ไหนคะ?

ทั่วประเทศส่งขายคือใช้ชื่อแบรนด์วรพรแล้วส่งขายทั่วประเทศ

ตอนนี้นอกจากประเทศไทยก็คือส่งไปทั่วโลกแล้ว
ทุกคนก็เลยรู้จักมะม่วงดองชื่อวรพรเรียบร้อย
เริ่มใช้ชื่อวรพรนี้ตอนไหนครับ

ผมมีลูกสองคน คนแรกผู้หญิงชื่อวราพร ครับ

ครับ ทั้งคู่ทั้งคู่ เอาทั้ง ได้ชื่อ
สองคนคนละสองคำคนละสองตัวอักษร

ไอ้สิ่งที่มีความหมายกับเราคนอื่นเขาจำยาก

คนส่วนใหญ่จะอ่านว่ามะม่วงดองวราพร

ใช่ แล้วก็ในอดีตมียี่ห้อวราพรที่ทำเหมือนกับเราเลย
อ้าว ก็ทำให้คนสับสน ได้ แล้วเวลา ก็บอกว่าไปซื้อมะม่วงวราพร
ใครได้ขายครับ เขาได้ขาย เขาได้ขาย กลายเป็นว่าเขา
เราทำมาจนกระทั่งเรามีชื่อเสียงแล้วไม่กล้าเปลี่ยน
มันเริ่มจากเซเว่นยุคแรกเขามีอยู่หกสาขา
โอ้โหสมัยเซเว่นหกสาขาเลย
แล้วก็มีมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดซื้อของเซเว่นเนี่ย
เขาอยากได้มะม่วงดองของเราเอาไปขาย

เราไปสองสามครั้งนะก็ยังไม่สำเร็จ

คุณไปดูหน่อยเขาตกจากโต๊ะ
ในขณะที่เรากำลังวุ่นวายอยู่เรื่องนี้
เจ้าหน้าที่เซเว่นเขาโทรมาหาเรา
บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เราไปใหม่
ทั้งที่เราก็คุยมาสามสี่ครั้งนะ

เราก็มีความรู้สึกว่ามันยุ่งยาก
แล้วเขาก็บอกเราว่าเขามีรายที่สอง
ผมก็บอกว่าน้องพี่ไม่เอาละ

น้องเขาก็บอกว่าพี่มาพรุ่งนี้มา

โอ้ นั่นไง

เขาก็อยากได้เรานี่แหละ

ไปกับพี่ป้องป่ะเนี่ย ไปด้วยกัน

ไปเลยไปกับกรมส่งเสริมการส่งออกในยุคนั้นนะครับเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อไปแล้ว
ไปที่เมืองฝูโจมณฑลฝูเจี้ยน ค่ะ ครับเห็นว่าขายที่แต่ทำไมมันถึงไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะ
ตอนไปครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับเราไปหลงที่เซี่ยงไฮ ยังไง ไปหลงแปลว่า
หมายถึงว่า ไปทุ่มเทให้กับ เซี่ยงไฮ้ค่อนข้างเยอะเหตุที่ว่า ตอนที่เราไปขายที่เซี่ยงไฮ้
เราเราไปเองเนี่ยเราก็ขายดีเรามองเห็นว่าเซี่ยงไฮ้น่าจะเป็นโอกาส
เพราะอะไรเพราะคนเซี่ยงไฮ้มีสตังค์ตอนนั้น ซี พี เนี่ยไปสร้างห้างซุปเปอร์แบรนด์มอล
ที่ใหญ่ที่สุดในมหานครเซี่ยงไฮนะครับท่านประธานธานินท่านบอกว่า
ให้โอกาสคนไทยในการบุกเข้าในในจีนโดยให้ชั้นห้าเป็นไทยฟู้ดมาร์ท
เราขายอยู่ในไทยฟู้ดมาร์ทสองปีครับ นะทำให้ยอดขายเราตอนนั้นเราก็เติบโตได้ ค่ะอืม
แต่ไทยฟู้ดมาร์ทไปไม่รอดเพราะว่าเขาขาดทุนเขาก็ปิดชั้นห้า
พอปิดชั้นห้าเสร็จแล้วข้างล่างเนี่ยซีพียังมีอีกอันหนึ่งก็คือ
ค่ะ แต่ห้างโลตัสก็จะเหมือนกับห้างในเมืองไทย
ก็หนึ่งต้องมีค่าแรกเข้า สองเวลาขายก็ต้องเป็น ครับ
Consignment นะก็คือฝากขายก็ลงมาที่ชั้นล่างแล้วก็ต้องตามกติกาของเขา
ต่อหนึ่งผลิตภัณฑ์ ต่อหนึ่งผลิตภัณฑ์ต่อหนึ่งบรรจุภัณฑ์เนี่ยครับ ค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าประเภทของสินค้า มะม่วงดองแปดแสน ใช่ครับ
มะม่วงแค่อีกแปดแสน ของเราจะไปอยู่สามสี่ผลิตภัณฑ์ นะครับ ครับ
เราก็เสียเงินไปประมาณ สามสี่ ล้าน บวกกับ consignment คือเขาสั่งของมาปุ๊บนะ
เราส่งเข้าไป นะเราจะเก็บเงินได้ก็ต่อเมื่อเขาขายของได้ ค่ะ อื
ด้วยความอยากของเราที่เราบอกว่าเราอยากจะตะลุยในเมืองจีนสู้ครับ
เอาเงื่อนไขยังไงสู้หมด อาหารมันมีอยู่อย่างมันมีวันหมดอายุ เอาหมดเลย
ครับ พอถึงปีหมดอายุเขาก็คืน แต่เมืองจีนเนี่ยมีภาษีนำเข้าแถ
ค่ะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แวต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่สินค้าคืนขายไม่ออกแต่แท็ก
ก็ไม่คืนแวดก็ไม่คืน เจ๊งสิครับ ก็ปิดโครงการไปว่าไม่เอา
เพราะเราขาดทุนนะครับแล้วขาดทุนเยอะทีเดียวก็ทำให้หมดแรงเหมือนกันว่า
เอ๊ะเราเราเราจะเอาไงยังไงกับเมืองจีน ปรากฏว่าหลังจากปีนั้นเนี่ยครับ
ยอดมาครับ หมายถึงว่าไอ้ยอดคนที่ที่มาซื้อจากเราเนี่ย อ้าว
เขาซื้อไปแล้วไปขายขายดีนะคราวนี้ทะลุเลยครับหมายถึงว่า
ที่เราทำไว้แล้วเนี่ยไม่พอครับคือมีคนไปขายที่
มีคนรับไปขายแล้วขายดีมากจนกระทั่ง ดีด้วยเราไม่ต้อง consignment เอง ต่าง ใช่
ขายเก่งกว่าเราด้วยเนาะ คือบางทีเรา เราไปลุยอยู่ ขายเก่งกว่า โอ้โหเรา โชคดีมากค่ะ
หลายปีทำเองแต่เราเป็นผู้ผลิตเนอะค่ะกับคนที่เขาเป็นเจ้าของ
ช่องทางจริงเนี่ยเขาขายได้ดีกว่าเรา เขาอาจจะเจาะกลุ่ม
เป้าหมายได้ตรงจุดกับเราแล้วมีช่องทางการขายที่ชัดเจน
กว่าเรา ค่ะ ครับ เรียกว่าตอนแรกที่ทำขยายโรงงานเพื่อส่งเมืองจีน
ทำแล้วก็ยังไม่พอ โอ้โห ไม่พอครับ สี่ปีห้าปีที่เป็นอย่างนี้นะครับ
หมายถึงว่า ทำยังไงก็ไม่พอเร่งเท่าไหร่ก็ไม่พอวันดีคืนดี ค่ะ
ของเต็มโรงงานเลยไม่มีใครเอา มีคนปลอมครับ อ้าวทำไมอะคะ
เจอของปลอมเจอของปลอมในตลาด เดี๋ยวนะปลอมแบบเหมือนเลยเหรอคะ?
เหมือนครับ มาเดินเดินครั้งแรกนึกว่าเป็นของเรา นะครับ แต่ไม่ใช่ของเราค่ะ อ้าว เอ๊ะ
นะแต่ปรากฏว่าไปดูวันผลิตวันหมดอายุ มันไม่ใช่ของเราไม่ใช่ ไม่ใช่ล็อตของเราเลย
ปรากฏว่าฟอนต์ฟอนต์ของการยิงวันผลิตวันหมดอายุไม่ใช่ฟอนต์ของเรา
เราถึงรู้ว่าเอ้ยนี่ไม่ใช่ของเรานี่ ของปลอมเนี่ยไม่เท่ากับว่าปลอมแล้วไม่อร่อย
แต่ได้ชิมได้ลองชิมไหมฮะ เราซื้อมาชิมทุกยี่ห้อฮะมันแย่มากอะครับ แย่เลย
คือถ้าเขาปลอมแล้วมันอร่อยเนี่ย ทุกคนอยู่ได้ เราก็จะอะไม่เป็นไร อืม ค่ะ
แต่ถ้าปลอมแล้วมันไม่อร่อยเนี่ยเขาก็ซื้อครั้งเดียวเขาจะจำว่าอันเนี้ย
มันเสียชื่อไปถึงเราด้วย มันมันทำลายตลาดเราเลย เสียด้วย อันนี้ไง ใช่
ตอนนี้ถามคุณแชมป์นะครับว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมด
กับบทสรุปตลาดเมืองจีนของวรพรเนี่ยยังไงดีครับจากนี้ไป
ก็ยังเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของต่างประเทศของเราอยู่นะครับ
ทุกวันนี้ก็ยังสู้อยู่ ครับ ยังสู้อยู่ครับ แล้วเราก็ยังมองเห็นโอกาส
ของวรพรที่ประเทศจีนอยู่ สัดส่วนตอนนี้ส่งไปนี่ถือว่าเยอะไหมครับ
สำหรับถ้าเทียบกับในประเทศไทย ก็ในยอดส่งออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ครับ
ในใน สามสิบเปอร์เซ็นต์นั้นครับก็มากกว่าครึ่งหนึ่งก็ยังอยู่ที่ประเทศจีน
ก็ถือว่าสู้มาจนก็เยอะนะครับ แล้วอย่างที่คุณแชมป์บอกว่า
ตอนนี้เราขยายตลาดไปเยอะนอกจากจีนก็คือไปทางยุโรปไปอังกฤษ
ก็เลยมีการรับผลิตสินค้าตามออเดอร์ล่าสุดมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่วันนี้คุณแชมป์เอามาให้เราดูด้วยว่า
เขาเนี่ยจะส่งไปขายที่อังกฤษเดี๋ยวเอามาให้เราชิมค่ะเชิญค่ะ
อันนี้คืออะไรคะคุณแชมป์ไหนเล่าสิคะ เมนูนี้ส่งที่อังกฤษ คืออะไรครับผม ค่ะ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ แล้วก็เราทุกคนจะได้ชิมก่อนลูกค้าที่อังกฤษด้วย ครับ อันนี้คือ
เป็นมะม่วงกวนที่เราใส่ชิ้นมะม่วงหนึบหนึบหยุ่นหยุ่นเข้าไปจริงๆ
มะม่วงกวนจะไม่มีเนื้อข้างในใช่ไหมคะ นี่มีเนื้อ ใช่ครับ
แล้วก็พริกเกลือ signature ของว รพรเนี่ยลูกค้าที่อังกฤษได้ชิมครับ
เขาบอกว่ามันเยี่ยมมาก เขาเรียกว่า Magic Dip เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เป็นมะม่วงกวน Magic Dip เลย
รสชาติเปรี้ยวกินแล้วมีเนื้อมะม่วงหยุ่นแล้วก็จิ้มกับ
มะม่วงดองวรพรค่ะ
ไหมครับ แล้วเราก็ดำลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็ ค่ะ เฮ้ย
ปิดกลับมา แล้วเราก็เช็คเช็ค ค่ะ อ๋อ แล้วก็จะได้เป็นมะม่วง คลุกพริกเกลือที่รสชาติจะถึง คลุกกันไปเลย

เลย ชิมกัน บอกว่าคงไม่ได้ท้องนะ
คุณแม่คุณแม่น้ำลาย ค่ะ ไม่รู้ว่าลูกคนที่สามจะมาไหม

มาก อืมแล้วอย่างพริกกับเกลือนี่สูตรมันมาจากไหนอะ
กว่าคุณชายรัฐจะทำพริกเกลือสูตรนี้มาได้นี่เป็นสิบสิบสูตรนะครับ
จนออกมาเป็นเมจิกดิบพริกเกลือมันดี

จากรุ่นคุณพ่อตอนนี้ก็มาสู่คุณแชมป์อย่างเต็มตัวแล้ว
คุณแชมป์มีเป้าหมายมีอะไรในอนาคตต่อไปบ้างครับ

เราจะเอาผลไม้ที่เป็นของท้องถิ่น
ของประจำจังหวัดต่างๆเนี่ยแล้วก็มาแปรรูป ครับแปรรูป

แล้วก็ส่งรสชาติอร่อยให้ลูกค้าได้กิน
แบบราคาประหยัดประหยัดคุณภาพดีในสำหรับตลาดเมืองไทย

ทุกปีจะมีมะม่วงประมาณ สามพัน ล้านกิโลออกมา

วรพรใช้อยู่ประมาณห้าล้านกิโล
ถ้าเราสามารถแปรรูปมะม่วงให้ได้คุณภาพดี ค่ะ

โอกาสอีกเยอะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เป็นมะม่วง
มะม่วงของประเทศไทยเนี่ยอร่อยมากอยู่แล้วใช่
เราแค่ต้องรักษาความอร่อยเอาไว้
แล้วส่งไปถึงมือลูกค้าที่ต่างประเทศ

มะม่วงของประเทศไทยนี่มันเยี่ยมที่สุด

นี่นะฮะไม่ได้ช่วยแค่กิจการตัวเองครับ
ช่วยไปถึงเกษตรกรทุกคนในประเทศไทยด้วย ครับผม

ถึงแม้สินค้าของเรานั้นจะดีอยู่แล้ว

ใช่ค่ะและนี่เป็นตำนานของมะม่วงวรพรนะคะ

กลายเป็นสินค้าที่วางขายไปทั่วประเทศนะคะ
เท่านั้นยังไม่พอยังส่งออกไปต่างประเทศอีกด้วยค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจากมะม่วงดองลูกเล็กเนี่ยค่ะ
ซึ่งเราเคยเห็นกันเป็นประจำอยู่แล้วแหละ
แล้วก็จากภาพวัยเด็กที่เห็นเตี๋ยทำงานมาตั้งแต่เด็ก
กลายมาเป็นธุรกิจร้อยล้านในวันนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะเริ่มต้นทำอะไร
ลองมองจากสิ่งใกล้ตัว

ไม่แน่ว่าคุณอาจจะเจอธุรกิจที่ทำให้คุณ
กลายเป็นเศรษฐีเงินล้านได้เหมือนเรื่องราวของเราในวันนี้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณชัยรัตน์และคุณชัยพรมากๆ
นะครับที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของรายการเรานะครับ

ไม่แน่ว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจเป็นคุณ

ถึงวันศุกร์เวลาดีสี่โมงเย็นแบบนี้ค่ะ
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ตัวละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
เฮ้ย

ปลาทองไม่น่าสนใจนะ

แปดเจ็ด